ตอนนี้เนี่ยหลายท่านที่มีบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่ของโรงงานมิงตี้ที่กิ่งแก้วซอย ยี่สิบเอ็ด
ก็ต้องคิดอยู่ในใจว่าเออจะกลับบ้านได้หรือยัง
มันอาจจะมีประทุอะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยแต่มันคงไม่ระเบิดตูมตามขึ้นมาอีก
แต่ทางจังหวัดบอกว่าถ้าในรัศมีสักหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย
อย่าเพิ่งกลับนะฮะเพราะว่าเรื่องของควันสารเคมีต่าง
หรือว่าการดูว่าเพลิงมันจะปะทุขึ้นมาอีกหรือเปล่าเนี่ยต้องเอาให้แน่นอนก่อน
ใช่เจ้าหน้าที่บอกว่าขอสักวันสองวันด้วยซ้ำนะคะในการประเมินสถานการณ์
ใช่แล้วฮะแล้วก็มีผู้เดือดร้อนเนี่ยประมาณแปดหมื่นคนนะครับ
ทางจังหวัดสมุทรปราการที่วันนี้ได้แถลงออกมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านวันชัยคงเกษมวันนี้ก็แถลงความคืบหน้า
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีเพลิงไหม้ ที่โรงงานที่ซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดนะครับ
โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้บาดเจ็บทั้งสามสิบสามคน
ที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยพระองค์ทรงรับผู้บาดเจ็บ สามสิบสาม คน
ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์เบื้องต้นนะครับได้รับรายงานว่า
แรงระเบิดแล้วก็เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของควันแล้วก็สารเคมี
มันส่งผลกระจายไปในพื้นที่สี่ตำบลสามสิบหมู่บ้าน
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบกว่า แปดหมื่น คน
มีบ้านเรือนที่เสียหายเนี่ยห้าหมื่นครัวเรือนนะฮะ
แรงระเบิดแบบตู้มขึ้นมาแล้วแบบสั่นสะเทือนกระจกแตก
หรือว่าบ้านพังเสียหายเนี่ยห้าหมื่นกว่าครัวเรือน
ที่ได้รับผลกระทบจะมากน้อยก็ต่างกันไป
ผู้บาดเจ็บมีทั้งหมดณขณะนี้สามสิบสามคนนะครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ก็คือน้องพอสที่เป็นอาสาที่เข้าไปช่วยดับเพลิง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยทางท่านผู้ว่าบอกว่าสามารถควบคุมเพลิงได้
แต่ยังไม่อนุญาตให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในรัศมีห้ากิโลเมตร
กลับเข้าบ้านเรือนของตัวเอง
โดยเฉพาะหนึ่งกิโลเมตรนี่ห้ามเด็ดขาดนะฮะ
เนื่องจากต้องรอดูให้ชัดเจนก่อนเกี่ยวกับความปลอดภัย
ถามว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะกลับไปได้
คาดว่าอีกจะต้องสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะฮะ
ถึงจะสามารถให้ประชาชนเนี่ยกลับเข้าบ้านเรือนได้
การ ตรวจ วัดนะครับโดยกรมควบคุมมลพิษเราต้องมีการทำความสะอาดถึงได้กันพื้นที่ ในระยะห้ากิโลที่ให้ ตรวจสอบมีความปลอดภัยซะก่อนนะครับก่อนที่จะให้พี่น้องคืนไปเนี่ยก็ต้องมีการประชุมนะครับมีการประเมินจากทุกฝ่ายนะครับถึงจะมีบทสรุปที่ตรงกัน
ก่อนที่จะให้เชิญพี่น้องได้กลับเข้าสู่ที่พัก
ก็จะเร่งรัดดำเนินการภายในวันสองวันนี้แหละครับ
ท่านที่ได้รับความเสียหายเดือดร้อนนะครับ

เนี่ยนี่ฮะไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับที่สพบางแก้วนะฮะ
ตำรวจบอกว่าต้องไปแจ้งความที่สพบางแก้วนะฮะ
ก็เป็นพื้นที่ของทางโรงงานที่เกิดเหตุระเบิดนะครับ

แล้วเดี๋ยวถึงเวลาในการที่จะดำเนินการกันต่อไป
ค่าชดเชยเยียวยาต่างๆเนี่ย ก็จะได้ทำกันรวดเดียวทีเดียวเลย นะฮะเพราะว่าความจริงแล้วผลกระทบเนี่ยมันก็กินไปหลายพื้นที่นะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยขอให้ไปที่สภ.อืมค่ะ บางแก้วนะท่านไปแจ้งความที่นั่นนะฮะถ้าได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ใช่ค่ะถ้าคุณ